แล้วผู้ชายคนนี้เขามีพฤติกรรมที่แบบชอบอวดอะแบบยังไงอะพูดไม่ถูกอะ
มันไม่ใช่เบลคนแรกแต่ว่าเรายังไม่อยากเปิดเผยข้อมูล
เท่าที่รู้อะ อ่ามันไม่ใช่เบลคนแรก

มันไม่มีทางที่จะเสียชีวิตด้วยตัวเองได้เพราะว่าเบลเป็นคนแข็งแรง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะให้พวกหนูช่วยยืนยันว่าเบลทำอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
กินแค่เหล้าจริงเหรอไปอัพจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกเลยว่าส่วนตัวหนูที่รู้จักเบลอะ

วันนั้นน้องกินเหล้าอะไรก่อนหน้านั้นพักผ่อนเพียงพอไหม
ถ้าถ้าพูดแบบเป็นกลางอะนะคะแต่ให้พูดแบบในความเป็นพี่แล้วก็ในความเป็นเพื่อนเนี่ย

เขาซัพพอร์ตตัวเองส่วนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปกับใครโดยเต็มใจเป็นไปไม่ได้
ไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลยรอเดี๋ยวรอกล้องจากหมู่บ้านอีกทีแล้วกันเพราะว่าส่วนตัวไม่เชื่อค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังอยู่ในความสนใจมากอยู่นะคะสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นกับลาลาเบลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อ สิบหก กับ สิบเจ็ด ที่เพิ่งจะผ่านไปนะคะ
แล้วก็รายงานข่าวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือคือณตอนนี้คงต้องบอกว่ารอให้ออกจากปากตำรวจหรือไม่ก็หน่วยงานราชการ
เพราะว่าข้อมูลมันมีออกมาค่อนข้างมากนะคะก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าคือทุกคนก็ต้องการจะช่วยกันทำคดีนี้ด้วยแหละ
เพราะว่าก็สงสารน้องนะคะแล้วก็ยังลูกสาวอีกนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยค่ะยัง มีรายงานข่าวออกมาอีกจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารต่างที่อยู่ในข่าวสารที่ สารที่พบในร่างกายยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการนะคะ
ยาเสพติดหรือว่าตัวยาที่คาดว่าจะอยู่ในข่าวแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบลนะคะ
เหนือจากนี้ข่าวล่าสุดที่ออกมาก็มีการพูดถึงคนที่ไปให้ปากคำเพิ่ม
เคยไปทำงานในบ้านหลังนี้นะคะว่าเคยไปเห็นอะไรเคยเจออะไรไม่ว่าจะเป็นตัวยาพฤติกรรมของเจ้าของบ้านเจ้าของงาน
แม้กระทั่งพฤติกรรมของน้ำอุ่นผู้ชายคนที่เป็นต้องคนต้องสงสัยเบอร์หนึ่งตอนนี้นะคะ
แต่อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้มีอยู่ สองสาม ประเด็นที่ควรจะ รอเพื่อที่จะชี้ให้เห็นชัดเจนว่าทิศทางของข่าวไปทางไหน
คือหนึ่งเวลาที่แท้จริงที่เสียชีวิตเวลาที่แท้จริงค่ะว่าเบลเสียชีวิตเมื่อไหร่
เหนือจากนี้คือสารคัดหลังที่ตรวจพบเป็นของใครหรือเป็นของใครบ้างนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือการระบุสาเหตุการตายอันนี้ก็สำคัญ
เหนือจากนี้เนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญเหมือนกันนะคะแต่ประกอบกันไป
วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับอีกสองสายเรานัดเอาไว้แต่ว่าหนึ่งท่านที่จะคุยกันกับเรา
เนื่องจากว่ามีชื่อสารเคมีชื่อยาออกมาเต็มเลยค่ะไม่ว่าจะมีข่าวว่าตรวจเจอที่ตัวน้ำอุ่น
เจอที่ห้องพักหรือแม้กระทั่งสันนิษฐานว่าอาจจะอยู่ในงานปาร์ตี้หรือไม่นะคะ
เกี่ยวข้องกับการตายของน้องเบลหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะคุยกันกับอาจารย์ท่านนี้
อาจารย์อยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะดรวีรพงศ์ประสงค์จีนสวัสดีค่ะอาจารย์

เคยคุยกันเรื่องนี้แหละตอนนั้นเรื่องยาเสียสาวนั่นแหละซึ่งร่มมันใหญ่มากนะคะแล้วจริงๆแล้วบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ในกลุ่มที่จะเรียกว่ายาเสียสาวได้ด้วยเดี๋ยวมา ขออนุญาตอาจารย์แบบนี้เลยค่ะเราจะคุยกับพี่ชายคนสนิทซึ่งไปเจอเบล เป็นคนแรกๆเลยนะคะตอนที่น้องจากไปแล้วนะคะเราจะคุยกับคุณโทนคนนี้เป็นคนสำคัญครับ ครับ ครับผม

ที่ตำรวจเรียกคุณโทนไปวันนี้เนี่ยคือต้องการมือถือว่าเราติดต่ออะไรกับใครมีข้อมูลอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ เออคุณโทนเอาอย่างนี้คือเดี๋ยวพี่จอมขวัญเนี่ยนะคะจะถามทุกอย่างแต่ว่าถ้าคุณโทนคิดว่าอันไหนไม่ควรตอบไม่อยากตอบบอกได้นะอ่าไม่เป็นไรนะคะ ใช่ครับใช่ครับผม
ได้ครับแต่ว่าเบื้องต้นเบื้องต้นน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าจะถามแค่เรื่องวิธีการทำงานของพิตตี้นะครับ
ได้ค่ะ คุณโทนในส่วนของการ รับงานของลาลาเบลเนี่ยค่ะคือการรับงานของลาลาเบลกับกับโมเดลลิ่งเจ้านี้คือตัวแทนเจ้านี้เนี่ยเขาเคยรับงานกันมาหลายครั้งไหมคะ
ไม่ไม่ครับน้องน้องรับกับโมเดลลิ่งเจ้านี้เป็นครั้งแรกครับ เพราะว่าปกติน้องรับแต่งาน มอเตอร์โชว์ยืนบูธล้างรถโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งการรับงานกับโมเดลลิ่งเจ้านี้เป็นครั้งแรกเนี่ยคือคือรับงานกันครั้งแรกก็จริงนะคะแต่ว่าเขารู้จักกับคนที่ติดต่อเขาของโมเดลลิ่งนี้ไหมคะ

เขารับคนของโมเดลลิ่งนี้หรือเขารับผ่านคนอื่นมาอีกทีคะคือเหมือนกับแนะนำแนะนำต่อกันมาหรือรับตรงจากคนของโมเดลลิ่งคะ
คือวิธีการทำงานของพวกน้องๆเขาก็คือผู้ว่าจ้างงานให้โมโมหนึ่งหาเด็กโดยการบอร์ดงานผ่านกลุ่มไลน์ครับ
พอบอร์ดเสร็จก็จะมีน้องๆส่งไป ซึ่งวันนั้นน้องเบลเห็นว่ามันเป็นงานกลางวัน และบอร์ด งานเขียนว่า งานปลอดภัย ชิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยมีปัญหาอะไรเงี้ย น้องก็เห็นว่ากลางวันเราว่างก็เลยส่งไปครับ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถามว่าอันนี้คือจริงๆมันก็เป็นครั้งแรกของหลายอย่างใช่ไหมคะครั้งแรกที่ถ้าฟังตามคุณโทนคือครั้งแรกที่เบลทำงานลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เขาต้องบอกยอมรับตามตรงครับว่าน้องน้องทำอย่างนี้มาแต่ว่าน้อยมากครับถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ไม่ใช่ครั้งแรกเคยแต่รับ น้อย อ่าแต่กับโมเดลลิ่งนี้เป็นครั้งแรก เวลาติดต่อกันผ่านเป็นเป็นไลน์กลุ่มเหรอคะหรือยังไง อ่าแล้วแล้วในนั้นเนี่ยมีผู้ชายน้ำที่ชื่อน้ำอุ่นอยู่ด้วยไหมคะ ไม่ใช่ครั้งแรกครับครับ ครั้งแรกครับ เป็นไลน์กลุ่มครับ ไม่มีครับไลน์กลุ่มจะมีเฉพาะโมเดลลิ่งแล้วก็พริตตี้ครับโมเดลลิ่งจะติดต่อลูกค้าอีกทีหนึ่ง ในในไลน์กลุ่ม

แล้วก็ตัวของลาลาเบลเนี่ยติดต่อกับโมเดลลิ่งโดยตรง คำถามคือว่า ลาลาเบลเคยรู้จักน้ำอุ่นไหมคะ อ่าอันนี้ก็ยืนยันนะคะ ไม่เคยครับ ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่เคยรู้จักน้ำอุ่น เอ่อ
ลาลาเบลบอกใครไว้บ้างไหมคะว่าวันนั้นที่ไปมีมีพริตตี้ที่รู้จักหรือไม่รู้จักมีใครอะไรยังไงบ้างมีใครได้ข้อมูลนี้ไว้บ้างคะ
ก็จะเป็นแฟนครับแฟนผม อ่า ได้มี
มีคนที่เขารู้จักกี่คนที่ไปที่บ้านนี้คะวันนั้น

เขาบอกว่า งานงานงานมีผู้หญิงด้วย ซึ่งผู้ชายกับผู้หญิงมาเป็นคู่ครับ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูแลใครเลย เหมือนมานั่งชิลณตอนแรกนะครับ อ่า
พอสักพักเขาก็แชทมาแชทเฟสมาว่าหาแฟนผมว่าเมาแล้วมารับด้วยนะ
ถึงเมาแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่เขาบอกว่ากินกันโหดมากสองชั่วโมงสองขวด อ่า ครับ คือ

แล้วสมมุตินะถ้าดื่มเนี่ยดื่มจากตัวเธอที่ต้องดื่มในงาน
หรือว่ามีใครยัดเยียดไหมคือพฤติกรรมภายในงานมันเป็นแบบไหนคะ
อันนี้อันนี้เราเราไม่ทราบเลยครับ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

เบลได้รายงานไม่ใช่รายงานหรอกเหมือนกับคุยให้ฟังไหมค
ว่าระหว่างอยู่ในงานน้องต้องทำอะไรคุยกับใครเขาทำยังไงกันบ้างในงานเจอใครบ้าง
คือน้องเล่ารายละเอียดถ่ายทอดให้ใครฟังบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้เล่าครับแต่บอกว่ากินกินกันโหดแล้วก็ ไม่ไม่ต้องดูแลใครนะเบื้องต้นนะครับ อืมเบลไป
เบลไปบ้านนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะ

ไปบ้านนี้ครั้งแรกแล้วเบลก็ไม่รู้จักใครในบ้านนี้มาจากงานอื่นเลยใช่ไหมคะ

คุณโทนคือนะตอนนี้เนี่ยนะคะมันมีข้อมูลออกมาจากน้องๆที่อยู่ในวงการทำงานพริตตี้
แล้วก็พยายามที่จะชี้แจงหลายอย่างว่ามันก็มีความเข้าใจถูกบ้างเข้าใจผิดบ้างสำหรับวิธีการทำงานของน้องๆ
ซึ่งมันมีมันมีรูปแบบงานเยอะนะคะอันนั้นส่วนหนึ่งนอกเหนือจากนี้มันก็มีข้อมูลอีกอีกหลายแบบที่ที่บางคนก็เคยเข้าไปทำงานกับกับบ้านหลังนี้
ซึ่งเป็นเจ้าของงานนะตอนนั้นก็มีข้อมูลชุดที่น่าสนใจออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ณตอนนี้ถามคุณโทนก่อนว่าจากการที่เข้าไปสอบอย่างยาวเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะรวมถึงที่ตำรวจพูดคุยกับญาติของลาลาเบลเนี่ยคือตอนตอนนี้เนี่ยยังคิดว่าน้ำอุ่นเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวไหมคะ
ผมจากความรู้สึกคิดว่าไม่น่าใช่เขาคนเดียวครับ
อันนี้คือเรารู้สึกตั้งแต่วันแรกหรือว่าเรารู้สึกหลังจากที่ เริ่มได้สอบตำรวจเริ่มอาจจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันคะ
คือไปเห็นหลักฐานตัวหนึ่งครับซึ่งมองว่า น้องไม่น่าจะ คือผู้ต้องสงสัยไม่น่าจะทำคนเดียวครับ เพราะว่าอืม เอ่อ
ถ้าถ้าถ้าคุณจอมขวัญได้ได้ได้ดูหลักฐานพื้นฐานเป็นพวกคลิปกล้องเนี้ยก็จะมี ผู้ชายคนหนึ่งช่วยช่วยอุ้มน้องเบลมาอืมอืม
แล้วถ้าคุณจอมขวัญสังเกตดีจะมีผู้ชายเดินออกจากบ้านมาซ้ายมืออีกคนนึง
อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่เราเห็นตั้งแต่บ้านงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับตั้งแต่บ้านงาน ซึ่ง ซึ่งผู้ผู้ผู้ต้องสงสัยให้การว่าหลับกันหมด อืม มันมันย้อนแย้งกันครับ อ่า ทีนี้อ่า อืม ที่ เข้าใจค่ะซึ่งซึ่งมันก็มันก็
คือที่ถามคุณโทนแบบนี้เนื่องจากว่าข้อมูลที่มันออกมามันก็ประสานกับข้อมูลจากหลายๆแบบที่มันออกมาว่า
จริงแล้ว การที่ว่าน้องจะตายเมื่อไหร่เวลาไหนเนี่ยมันสำคัญต้องรอตำรวจนะคะ
แต่แต่เมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคือจนถึงตอนนี้คุณโทนก็คิดเหมือนกันว่าน้ำอุ่นถ้าเกี่ยวก็คงไม่ใช่คนเดียวใช่ไหมคะ
เป็นเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับเป็นความคิดของของของผมที่ว่า

ใช่ใช่ อ่าดูดูจากหลักฐานทั่วไปว่าก็คือไม่ใช่คนเดียวอะไม่ใช่คนเดียว เออเอ่อ
คุณโทนค่ะคุณโทนได้ติดต่อกับน้องในแวดว
พริตตี้ที่อาจจะทั้งเป็นเพื่อนเบลด้วยหรือไม่ใช่เพื่อนเบล
แต่เคยทำงานกับบ้านหลังนี้กับโมเดลลิ่งแห่งนี้หรือเคยเจอน้ำอุ่นเคยรู้จักผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นเนี่ย
ได้คุยกันไหมช่วงสองสามวันนี้ คือไม่ต้องบอกดิฉันหมดก็ได้นะแต่ได้คุยเพื่อได้ข้อมูลบ้างไหมคะ
คืออันนี้อันนี้ผม รวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันแรกๆนะครับแล้ว ก็ส่งให้ตำรวจหมดเลยครับให้ ตำรวจเขาไปดำเนินการเป็นกระบวนการของตำรวจครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะถูกเรียกมาสอบเนี่ยจะมีอีกจำนวนมากเลยใช่ไหมคะ
มากครับเพราะว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ตอนที่สอบกับตำรวจเนี่ยนะคะนอกจากตำรวจสอบทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงของน้องเบลแล้วเนี่ย
ตำรวจได้บอกข้อมูลบางส่วนที่ตำรวจมีในมือให้กับให้กับคุณโทนหรือว่าพ่อแม่น้องเบลรู้บ้างไหมคะ
ส่วนมากส่วนมากข้อมูลก็ก็จะมาจาก ทางเราที่ทำนำไปเสนอตำรวจครับ อ่า
คือที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรคือว่าข้อมูลจากทางฝั่งบ้านจัดงานตำรวจบอกบ้างไหมว่าจริงแล้วเจออะไร
เพราะมันออกมามันออกมาเป็นข่าวน้อยมากอ่า ยังเลยครับ
ใช่คือตำรวจตำรวจเขาให้เหตุผลว่าแบบเดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะ

เดี๋ยวถ้านั่นเขาจะหลุดนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคือซึ่งซึ่งจริงเราก็เลยหยุดให้สัมภาษณ์ไปเลยเมื่อวาน
คือเวลาที่เบลหมดลมหายใจเนี่ยณตอนนี้ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงรู้ยังคะ
ว่าเวลาที่แท้จริงมันกี่โมงกันแน่คะ
แต่ว่าตัวเลขที่แท้จริงว่าเวลาไหนกันแน่จากการตรวจร่างกายของน้องเนี่ยยังไม่บอกนะใช่ไหมคะ
ยังยังครับตอนนี้ผลชนะสูตรผลชนะสูตรยังไม่ออกนะครับ
ภายในก็ ข่าวที่ออกว่าน้องน้องมีร่องรอยมีอะไรอย่างนี้ยังไม่ออกเลยนะครับ
กำลังจะถามว่าคือภายในก็ยังไม่ได้แจ้งกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยังยังครับผลน่าจะออกเร็วนี้แหละครับแต่ว่าเบื้องต้นยังแค่บอกว่าน้องเป็นน้องหัวใจล้มเหลวครับ
อืมอ่าก็ตามที่เราได้ได้เห็นในข่าวกันนะคะ
ก็คือว่ามีอยู่สองสามจุดที่สำคัญแต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดต้องรอหมอหมดเลยนะคะ
แล้วก็ต้องผ่านปากของตำรวจเนี่ยนะคะก็คือ เวลาที่ แท้จริง ใช่ใช่ครับ คือ

แล้วก็สารที่บอกว่าตรวจพบในร่างกายน้องเป็นของใคร
และเป็นมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าที่ตรวจพบ
แล้วก็รวมถึงสาเหตุการตายด้วยว่ามันตายจากอะไรกันแน่
เบลเนี่ยไม่มีประวัติการใช้ยาเสพติดเลยใช่ไหมคะ?
คือที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่ามันมี มันมีชื่อสารขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
จำเป็นต้องใช้จำแบบเหมือนกับเจ้าของงานให้ใช้

คุณโทนแน่ใจไหมว่าน้องไม่เคยเลย
ผมผมแน่ใจครับจากอุปนิสัยน้อง
น้องไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
อืม มันมีข้อมูลสองแบบนะคะ
ทั้งมีคนใกล้ชิดที่บอกว่าน้องเป็นคนเหมือนคอแข็งพอสมควร
กับอีกแบบก็คือน้องเหมือนดื่มได้ไม่เยอะ
จริงแล้วที่คุณโทนรู้จักเป็นยังไงกันแน่คะ
น้องเป็นคนที่คือกินได้ระดับหนึ่งครับ
ระดับหนึ่งเลยแหละ เวลากินเหล้าอะ
แต่แต่น้องเวลาเมาน้องจะไม่ใช่อาการที่หลับไปเลย

น้องเป็นคนที่ถ้าเมาปุ๊บจะโวยวายก่อน
ซึ่งไม่มีใครสามารถเข้าใกล้ตัวเขาได้
ตรงนี้ตรงนี้ผมมีผมมีคลิปก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ว
ที่ผมเจอกับน้องเขาแรกครับ

หลังจากที่แบบว่าอารวาสไปแล้ว
คุณโทนคุณโทนคิดว่าโดยนิสัยส่วนตัวที่รู้จัก
คือเขาเป็นคนเหมือนกับป้องกันตัวเองระแวดระวังคือ
คือทันไหมถ้าใครจะเข้าหาใครจะหลอกใครจะมอมใครจะเมาเขาเนี่ย
เขาทันไหม

หมายถึงว่าทำร้ายทำแบบว่าทำร้ายร่างกายใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเลยค่ะอย่างเช่นพยายามจะมอมเขาพยายามจะทำให้เขาเมา
ไม่ว่าจะใช้แอลกอฮอล์หรือใช้ยาเสพติดหรืออะไรอย่างนี้
คือเขาจะทันไหมว่ามีคนเข้ามาจะทำแบบนี้เขาหวังจะทำอย่างนี้เขาเขาจะทันไหม
น้องเขาไม่ค่อยไม่ค่อยทันนะครับเรื่องเรื่องพวกนี้คือน้องเขาไม่ค่อย
เขาเรียกว่าเหมือนซื่ออะครับ
เอออ่า คือที่ถามแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นถัดไปอีกหลายเรื่องทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะข้อมูลที่หลังจากตำรวจได้ไปเก็บข้อมูลเพิ่มจากบ้านที่จัดงานค่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยจะถามนิสัยน้องเบลเอาไว้
คุณโทนยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ให้ข้อมูลนะคะ
แล้วเดี๋ยวยังไงทุกสำนักข่าวก็ตามข่าวนี้ช่วยกันต่อนะ

เมื่อสักครู่ที่บอก อาจารย์วีรพงศ์ไว้ค่ะ
คุณผู้ชมมันมีทั้งข่าวที่ว่าสิ่งที่ตรวจพบในร่างกายของน้ำอุ่น
นะคะผู้ชายคนที่ถูกต้องสงสัยเป็นคนแรกเลย
แล้วก็ข้อมูลที่บอกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ตำรวจเก็บได้
ไม่ว่าจะเป็นจากกระเป๋าเขาในคอนโดของผู้ชายคนนี้ก็แล้วแต่
หรือสิ่งที่ผนวกเข้าไปนะคะเป็นความรู้จากหลายแขนงว่า
ถ้าเราจะกางร่มยาเสียสาวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยาที่ใช้ชื่อว่ายาเสียสาว
มันเอายาที่ใช้เพื่อการอื่นมาทำให้เป็นยาเสียสาวได้ทั้งหมดเลย

คุณผู้ชมคะคือข่าวเนี่ยออกมาเยอะมากนะคะ
ทั้งข่าวที่บอกว่าเป็นการรายงานข่าวนะคะ

คนที่แวดล้อมอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวอาจจะไม่ใช่ชั้นแรกนะคะ
อาจจะห่างออกไปเคยทำงานเคยไปงานบ้านหลังนี้นะคะ
เคยรับงานลักษณะแบบนี้ข้อมูลมันออกมาเยอะนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะต้องรอตำรวจเท่านั้น
ที่จะเป็นคนพูดก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลาลาเบล
หลังจากที่ตรวจศพน้องแล้วนะคะว่าจริงแล้วเสียชีวิตกี่ชั่วโมงแน่
เป็นของใครหรือเป็นของใครกี่คนนะคะ
แล้วนอกเหนือจากนี้คือสาเหตุการตายที่แท้จริง
แต่ฟังจากผู้รู้ก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วการเสียชีวิตในลักษณะที่มันผิดปกติมัน
มันจะไปลงลักษณะของการเต้นของหัวใจแบบนี้แหละ

ส่วนจะบอกอย่างละเอียดก็คือรอผลชันสูตรอย่างละเอียด

แต่เบื้องต้นค่ะอาจารย์ที่เราจะคุยกันคือมันมีศัพท์เยอะมากเต็มไปหมดเลย
ตำรวจออกมาปฏิเสธนะคะคุณผู้ชมออกมาปฏิเสธว่ายังไม่ได้ยืนยันว่า

ที่ไม่ได้อยู่ในความหมายของยาเสียสาวใช่ไหมคุณหมอเอ้ยอาจารย์
มันเป็นสารที่มนุษย์เราสามารถสร้างได้อยู่แล้วครับในสมอง

มีแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นสารในกลุ่มสารสื่อประสาทครับ
เนื่องจากว่าในสมองของคนเราเนี่ยมันมีเซลล์ประสาทที่พูดคุยกัน
เพราะฉะนั้นสารเคมีในสมองเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลย
มีเยอะแยะ ไม่เป็นไรครับแต่ จำไม่ได้สักตัว มันมีหลายตัว
มีเยอะมากครับมีเป็น๑๐๒๐ตัว

หรือเขาเอามาใช้เพื่อเพื่อจุดประสงค์อะไรคะ ครับ
สมัยก่อนมันใช้เป็นยาวางสลบครับ

หรือว่าบางกรณีครับอาจจะใช้ในการรักษาโรคที่เกิดการหลับผิดปกติ เป็นต้น
มีผลต่อเขาเรียกอะไรมีผลต่อการนอนอย่างนี้เหรอคะ
มีผลต่อการนอนอย่างนี้ถ้าสมมุติเราเราจะบอกว่า
คือเพื่อให้เหยื่อสลบเหรอคะหรือเพื่อให้เหยื่อเคลิ้ม
จริงมันแล้วแต่ขนาดของยาครับซึ่งเราคงไม่ได้พูดถึง
หรือว่าใช้เท่าไหร่ใช้ปริมาณเท่าไหร่ความถี่เป็นยังไง
หรือว่าใช้ระยะยาวนานแค่ไหนหรือว่าใส่ในเครื่องดื่มอะไรบ้าง
ผู้ต้องหาหลักก็ได้เพราะว่ามันมียาเยอะมาก
เพราะว่าอย่าลืมว่าสมองของคนเราเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนมาก
ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไปปรับสารในสมอง
ปรับโดปามีน ปรับตัวกาบา มันก็มีผล
แต่เท่าที่มันโด่งดังขึ้นมาก็เนื่องจากว่าไอ้กาบ้าเนี่ย
เวลาที่มันไปกระตุ้นตัวรับ GABA B receptor เนี่ย
มันจะทำให้เกิดอาการเซื่องซึม เกิดอาการง่วงนอน
หรือว่าถ้าได้ในขณะที่มันสูงเนี่ยมันอาจจะกดประสาท
ทำให้ความรู้สึกตัวเนี่ยน้อยลงแล้วก็สลบสลายแล้วก็หมดสติได้ครับ

มันอาจจะเป็นของแข็งก็ได้หรือเป็นของเหลวใสก็ได้ครับ
ส่วนใหญ่มันผลิตในรูปของเกลือโซเดียม
คำว่าเกลือนี่หมายถึงว่ามันละลายน้ำได้

รสชาติมันออกเกลือโซเดียมมันก็เป็นรสชาติเค็มปลาแรมปลาแรม
นี่นี่ตามตามข้อมูลวิทยาศาสตร์นะครับผมเองก็ไม่เคยชิมนะครับ
แล้วมันออกเค็มเขาก็เลยเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นหยอดน้ำปลาหรืออะไรพวกนี้ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเกลือโซเดียม เพราะฉะนั้นมันละลายได้ในน้ำ
เพราะฉะนั้นมันเป็นทั้งใสก็ได้หรือว่าเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดเกลือผึกเกลือ
เกลือแกงที่เราใส่ต้ม เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะสะดวกในการใช้งาน
ตกลงมันมีผลต่อการแบบทำให้นอนทำให้หลับใช้เพื่อแบบเป็นยาสลบเนี่ยคะแล้วจริงๆมันมีผลกระตุ้นให้คนมี อารมณ์ทางเพศไหมคะ
คงจะพูดอย่างนั้นโดยตรงไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อในบางขนาดนะครับ
มันอาจจะทำให้เกิดอาการเคลิ้มเกิดอาการมีความสุข เกิดอาการไม่ระมัดระวังตัวเอง
หรือว่าทำให้เกิดเอ่อเรียกว่าอารมณ์ใจใจอ่อนกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเป็นภัยนะครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนเหมือนเพลิดเพลิน เพลิดเพลิน
ถ้าหมายถึงว่าถ้าไม่ใช้เพื่อวางยาสลบนะคะ
ไม่ได้ใช้เพื่อให้รู้สึกแบบเพ้อเพลิน
แล้วจะไปสู่ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ
มันมันใช้สำหรับคนออกกำลังกายได้ไหมอาจารย์
เอ่อจริงๆมันก็มีคนเคยใช้นะครับ
ในเชิงของการเอ่อกระตุ้นให้มันเกิดกระบวนการสร้างเอ่อกล้ามเนื้อ
ก็คือเป็นเป็นคนที่อยากมีมวลกล้ามเนื้อ

อย่างเช่นบางอย่างบางอย่างเนี่ยเราบอกว่ามันกระตุ้นตัวกาบ้าด้วย

ซึ่งฮอร์โมนพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย

อาจารย์ถ้าสมมุตินะคะถ้าเราเชื่อว่าตามข่าวที่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นที่คอนโดที่กระเป๋าหรือตรวจพบใดๆก็แล้วแต่ ครับ

กลุ่มนี้ใช้เพื่อเพศสัมพันธ์

ใช้สำหรับคนออกกำลังกายเล่นกล้าม
คือมันสามารถสรุปได้ไหมว่าคนที่มีกลุ่มนี้อยู่ในอยู่ที่ตัวเนี่ย

คงยากนะครับ แต่ว่าไวอากราเนี่ย
มันเป็นยาที่มีวัตถุประสงค์ที่จำเพาะ
คือมันช่วยเพิ่มขยายขนาดหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่
อวัยวะเพศมันก็คงมีวัตถุประสงค์ที่ ที่ ที่ชัด อ่าเป็นจุดที่ ชัดเจนนะครับอาไวอาก้าเขามี จุดของเขาที่ ชัดเจนอ่า
ที่มีทั้งมีภาพที่เป็นเกร็ดขาว
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักใช้ในทางที่ทางที่ผิด
แต่ว่าก็จะมีบางคนที่นำไปใช้
เพื่อที่จะทำให้รูปร่างสมส่วน
หรือว่าอยากจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อก็มีใช้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่มีคำแนะนำแต่อย่างใดครับ

แต่ว่าคนจะใช้ไปเพื่อการออกกำลังกายแบบให้แบบ
ให้แบบกล้ามโตหุ่นใหญ่อะไรอย่างนี้ก็

เพราะว่าเมื่อวานที่เราคุยกันค่ะคุณผู้ชมคือ
ถ้าเป็นไปตามรายชื่อที่ออกมาเป็นข่าวจริงคือมันก็สรุปลำบาก
เพราะว่าคนที่ต้องสงสัยคือผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ
คือเพราะเอิญว่าเขาก็เหมือนกับแบบมันก็มีข่าวว่าเขาเป็นเทรนเนอร์
เขาเล่นกล้ามเขากล้ามใหญ่อะไรแบบนี้ด้วยแหละที่เราเห็นนะคะ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าแหมเรานัดเรานัดน้องที่เพิ่งออกจากห้อง ห้องสอบของตำรวจไว้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ติดต่อไม่ได้สมมุติถ้าดูรายการอยู่รับสายทีมงานเราหน่อยนะคะ
แต่เดี๋ยวท่านไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมีอีกสองตัวที่เราจะคุยกัน
เพราะว่ามันมีรายงานข่าวว่าน่าจะเป็นสารที่ตรวจเจอในเลือดของผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นสักครู่ค่ะ
คุณคริสที่นัดไว้ก็ขออนุญาตยกเลิกนะคะ
แล้วก็ออกมาประมาณสักก่อนเข้ารายการเราประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมงเสร็จนะคะคือข่าวมันมีข้อมูลที่ต้องถามอาจารย์
ต่อด้วยเพราะว่าตัวคุณคริสเองเนี่ยที่ให้เข้าข้อมูลเนี่ยคือเธอ
เข้าไป ในรอบวันก่อนที่จะเกิดรอบของลาลาเบลขึ้นนะคะแล้วก็ ก็ก็
พูดถึงว่าเธอเห็นยาเค อันนี้เจ้าตัวบอกนะคะเห็นยาเคคือเธอเห็น
แล้วเธอรู้จักเพราะว่าเพราะว่าเคยเห็นแต่ไม่ได้เสพแล้วก็อันนี้
ข่าวที่รายงานมานะคะบอกว่าคือเห็นยาเคที่ว่าแล้วก็อยู่ใน
อยู่แถวแถวแก้วเหล้านะคะซึ่งก็เห็นอยู่เป็นประจำแต่ว่าไม่ได้เสพแล้วก็
เห็นคนในงานใช้นิ้วแตะที่ซองแล้วก็สูดเข้าจมูกแต่ว่าจะไม่
ว่าเป็นใครเพราะว่าข้างในก็ไฟสลัวอันนี้คือหนึ่งหนึ่งตัวนะ
เดี๋ยวกลับมาถามอาจารย์อีกทีนอกเหนือจากนี้มันมีข่าวที่บอกว่าตรวจพบ
สารเคมีในตัวของผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเคตามีนหรือ
ว่า เคลนบิวเทอรอลเรียนออกเสียงถูกไหม นะคะเอาเอายาเคก่อน ครับผม
ยาเคถือว่าอยู่ในในนิยามยาเสียสาวได้ไหมคะอาจารย์
เสียสาวเนี่ยมันไม่มีคำนิยามทางกฎหมายโดยโดยตรงนะครับ แล้วก็พูด
กันว่ายาเสียสาวก็เพราะว่ามันเป็นยาอะไรก็ได้ครับที่ทำให้สุภาพ
สตรีผู้หญิงคนนั้นน่ะหมดสติแล้วก็สูญเสียความเป็นสาวคือ
โดนลวนลามทางเพศหรือว่าทำกระทำชำเรา แต่จริงๆยาพวกนี้มันก็
เสียหนุ่มได้เหมือนกัน คือผู้ชายกินมันก็อาจจะมีอาการคล้ายๆ
กับ เกิดขึ้นกับผู้หญิงเพราะฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายกินก็
ก็เหมือนกันแต่ที่เราเรียกยาเสียสาวเพราะว่ามันเกิดเหตุ
กับผู้หญิงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยาพวกนี้มันมีหลายตัวมากอืม
พวกนี้ก็อุตริไปเอายาที่รักษาทั่วไปครับยาแก้ปวด
ยาแก้ไอ เอามาสรรหามาเพื่อที่จะนำมาใช้ในทางที่ผิด ซึ่ง
พอเรียกรวมๆแล้วเนี่ยเป็นยาเสียสาว คนก็เลยคิดว่ายาเสีย
สาวเนี่ยมันมันสังเกตง่าย ซึ่งในความเป็นจริงมันสังเกตได้
ยากมาก นะครับ อา อาจารย์ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยยาใดก็แล้วแต่ที่ออก
ฤทธิ์ แล้วเป็นไปตามจุดประสงค์ของคนที่ใช้เช่นอยากให้
แบบเพ้อมึนมึนแบบหมดแรงอันนี้แบบหนึ่งหรือแบบคือแบบเพ้อเพ้อ
สนุกสนุกดีดดีดหน่อยดีดดีดหน่อยเนี่ยคือก็แล้วแต่ว่ายาตัวไหน
มันออกฤทธิ์แบบไหนแล้วเจ้าตัวเอาไปใช้เพื่อการใดอันนี้
จะอยู่ในร่มยาเสียสาวได้ทั้งหมดถูกไหมคะ ผมคิดว่ามัน
น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันเพราะว่าเวลาที่ยาบางอย่าง
เนี่ยบางคนกินเข้าไปอาจจะดีดแบบมีความสุขเคลิ้ม
แล้วก็เข้าถึงดนตรีเข้าถึงผู้คนมากขึ้นแล้วก็เวลาที่ไป
เที่ยวตามผับตามบาร์เนี่ยมีความกล้าในการพูดคุยกับคน
แปลกหน้า หรือว่าทำในสิ่งที่ปกติทำไม่ได้ แต่ว่าพอได้
กินยาเนี่ยมีความมีความกล้ามีความมั่นใจมีความกล้าที่
จะคุยกับคนแปลกหน้ากล้าที่จะคบหาสมาคมด้วย อันนี้ก็
เป็นยากลุ่มหนึ่งซึ่งก็อาจจะทำให้จิตใจอารมณ์ดีเต้น
ในทั้งคืนก็แล้วแต่แต่ณถึงจุดหนึ่งเวลาที่ได้ยา
เพิ่มมากขึ้นผนวกกับได้สารอื่นๆด้วยอาจจะกินเหล้าหรือว่า
บางทีแล้วเนี่ยมันถูกปลอมปนเข้าไปในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ซึ่งเราเองก็ไม่สามารถจะรับรู้ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
เวลาที่ไปปาร์ตี้มันถูกคลับ drug

พอมันผสมปนเปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็รวมกันขนาดอืม

ทำให้เกิดฤทธิ์กดประสาทความจำก็จำไม่ได้

หายใจก็เริ่มติดขัดและก็อาจจะกระทั่งถึงถึงเสียชีวิตเหมือนที่เป็นข่าวแบบทุกวันนี้ครับ
ค่ะอาจารย์อันนี้มันมีข่าวอีกอันหนึ่งที่มันออกมาเนี่ยนะคะ
ข่าวที่บอกว่ามันมีผลการตรวจเลือดแต่อันนี้เป็นข่าวนะคะคุณผู้ชมอยาก
อยากให้เป็นการแถลงข่าวอย่างแบบออกจากปากให้เห็นเลยนะคะ
ตัวนี้คือใช้เพื่ออะไรคะอาจารย์ถ้าอยู่ในร่างกายคนใช้เพื่ออะไรคะ
มันมีสองสารนะครับแต่ว่าสองสารนี้มันค่อนข้างที่จะ อยู่คนละกลุ่มกันนะครับ
พวกนี้ก็เป็นยาที่เรียกว่าเป็นยาที่สำหรับคนที่ไปเที่ยวปาร์ตี้เพื่อเพิ่มความสนุกสนาน
ความเคลิ้มความเข้าถึงอารมณ์ทำให้เกิดภาวะเรียกว่าอะไรอะ
ตัวออกจากร่างก็คือไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวสติหลุดลอยถ้าเผื่อกินในปริมาณที่มาก
ก็คือขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นบนอะไรประมาณนี้ครับ
ใช้ในทางปศุสัตว์สมัยก่อนมีข่าวการใช้ในทางเสียหายหาย
ก็คือว่าเป็นสารเร่งเนื้อแดง
เนื่องจาก ว่ามันมีฤทธิ์ ในการที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการเผาผลาญพลังงาน อ๋ อ

ก็ทำงานโดยการที่เพิ่มปริมาณเนื้อ
อย่างเช่นในสุกรก็เพิ่มเนื้อแดงมากขึ้น

มันก็จะมีผลก็คือทำให้เหมือนเป็นตัวช่วย

หรือว่าคนที่อยากจะ burn แล้วก็อยากที่จะหุ่นดี

ให้แบบเนื้อมวลกล้ามเนื้อใหญ่

สารเร่งเนื้อ คือถ้ามันเป็นไปตามนี้จริงมันก็มันจะบอกว่ามันไปทางเดียวกันหมดก็ก็เกือบ
นะคะคุณผู้ชมก็เกือบจะได้คือก็อาจจะ พูดกันในทางคดีได้ว่ายาทั้งหมดที่มีที่มี
หรือตรวจพบที่ตัวเขาหมายถึงว่าผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นนะคะ
ก็อาจจะไปในทางแบบพวกฟิตเนสเล่นกล้ามเพาะกายอะไรประมาณเนี้ย คือ
คืออาจจะถูกอธิบายไปอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ

มีความเป็นไปได้หลายอย่างเลยครับเพราะว่าแล้วแต่วัตถุประสงค์
เพราะว่าอย่างเช่นยาพวกนี้มันใช้ได้หลายอาการ
ใช้ได้หลายวัตถุประสงค์ขึ้นกับขนาดแล้วก็ขึ้นกับความถี่
แล้วก็ขึ้นกับคนที่ได้รับยาด้วยครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่ฉันแยกส่วนที่มันน่าจะสงสัย
ว่าไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามน้องกล้ามเนื้อแบบเร่งกล้ามก่อนนะคะอาจารย์
ยาตัวไหนที่ได้รับเข้าไป มากเกินไป

เพราะว่าตามข่าวคือน้องมีน้ำลายฟูมปากด้วย
แต่ถ้ามันได้รับเกินขนาดจริงเนี่ยมันไปกดศูนย์หายใจ

เพราะฉะนั้นอาการต่างๆเหล่านี้ก็คือน้ำหูน้ำลาย
คือภาษาชาวบ้านเรียกว่าธาตุไฟแตกปัสสาวะฉี่ราดอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อันนี้มันคืออาการโคม่าแล้วก็เข้าสู่ช่วงสุดท้าย

สมองไม่สามารถควบคุมการทำงานของระบบประสาทส่วนปลายได้
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีการช็อกหมดสติ

คือถ้าเป็นน้ำเดี๋ยวนะคะคือ ถ้าเป็นน้ำลายฟูมปากจริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แปลว่า กินหรือว่าเทคเกินขนาด
แล้วน้ำลายฟูมปากแต่หมายถึงว่าเกินขนาดแล้วถึงชีวิตแล้ว
แล้วเกิดอาการว่ามันแบบธาตุมันแตกหมดแล้วมันเลยน้ำลายฟูมปากเป็นอย่างหนึ่งเหรออาจารย์
อันนี้ก็ต้องไปดูในเชิงนิติเวชต่อไปนะครับว่ามันเป็นยาอะไรบ้าง
แต่ว่าในเชิงของวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเวลาที่เรากินอะไรก็ตามที่เป็นสารพิษเนี่ย
มันต้องมีการหยุดการทำงานของอวัยวะหายใจหัวใจ
หรือแม้กระทั่งการที่เรากินเข้าไปแล้วร่างกายเราต่อต้าน
เราก็แค่อาเจียนแค่เวียนหัวแต่เนี่ยการที่มันฟูมปาก
เราก็ต้องไปดูว่ามันฟูมปากยังไงลักษณะที่ออกมาจากปากเนี่ย
จริงคือเราไม่มองไม่เห็นเนาะแต่เราก็ได้แต่จินตนาการ ละเอียดอาการของแบบ
เราไม่ได้สังเกตว่ามันเกิดยังไงคำว่าฟูมปากเพราะว่ามันมีหลายอาการ
ถ้าเราจะพูดถึงในกรณีนี้อันนี้ที่ฉันสมมุติเอาก่อนนะคะ
ถ้าเราพูดถึงว่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่แล้วสุดท้ายนั่นคืออาการสุดท้าย
โคม่าของลาลาเบลแล้วก่อนที่ลาลาเบลจะไปเนี่ยนะคะ
น้ำลายฟูมปากถือเป็นกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นได้พร้อมๆกันกับที่ปัสสาวะ

อะไรมันก็สามารถที่จะขับถ่ายออกมา
เพราะฉะนั้นปัสสาวะอุจจาระหรือแม้กระทั่งเรื่องของการอาเจียน
การการยุติการหยุดกิจกรรมทุกอย่างของอวัยวะมันก็เกิดได้ครับ

ซึ่งผมคิดว่าผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชอาจจะให้คำตอบ
สัปดาห์หน้าก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจน
แต่ว่าจากที่เล่าให้ฟังว่าฟูมปากหรือว่าปากเปลี่ยนสีเนี่ย
ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องไปสืบต่อว่าไอ้ที่เปลี่ยนสีนี้
นี่เพราะอะไรเพราะว่าขาดออกซิเจนหรือว่าเพราะเลือดมันตกตะกอน
อันนี้ทางคุณหมอทางนิติเวชคงจะต้องตรวจอย่างละเอียดว่า
กี่ชั่วโมงนับจากที่ที่พบน้องหรือว่าที่เขาที่เขาส่งแชทอะไรแบบนี้
ผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ซึ่งมันไม่ยากในเชิงของนิติเวชที่จะสืบเสาะแสวงหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่า
ยาตัวไหนที่พบในเลือด ยาตัวไหนที่พบในตับ

แล้วก็ดูสารอนุพันธ์ที่มันสลายออกมา
แล้วก็เทียบเคียงว่าณเวลาที่พบกระบวนการของร่างกายมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
สีเป็นยังไงหรือว่าตัวแข็งหรือยังหรือว่าเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ผมคิดว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะให้คำตอบได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่ฉันถามอาจารย์ ที่ถามอาจารย์เยอะเนี่ย
เพราะว่าคือตอนนี้คือสิ่งที่มันจะพุ่งไปได้นะที่มีอยู่ในมือจากข่าวเนี่ยนะคะ
ก็คือชื่อสารเหล่านี้ชื่อสารต่างเหล่านี้
แต่ว่าพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยตำรวจจะเป็นคนที่รู้ทั้งหมดนะคะ
จากการสอบแต่ละคนว่าใครบอกตรงไม่ตรงไปด้วยกันได้ไหมนะคะ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าแล้วตำรวจจะเป็นผู้พูดเองคือ
ทั้งหลายทั้งปวงเวลาที่แท้จริงที่ลาลาเบลหยุดหายใจเสียชีวิตไปนะคะ
แล้วก็สารคัดหลังที่บอกว่าเจอที่อวัยวะเพศนะคะ
แล้วก็รวมถึงร่องรอยว่าตรงเธอถูกกระทำชำราวจากจากใครหรือไม่
และถ้าเป็นอย่างนั้นจากแค่คนคนเดียวหรือเปล่า
สารคัดหลังที่ตรวจเจอจากคนคนเดียวหรือมากกว่านั้น
และสาเหตุการตายที่แท้จริงจากยาชื่อสารเคมีต่างเหล่านี้
หรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ภาพจากกล้องวงจรปิดเราจะเห็นได้หลายมุมนะคะ
อย่างที่คุณโทนบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ครอบครัวก็ต้องรอตำรวจนั่นแหละ
เพราะความสงสัยที่เห็นจากตาเนี่ยนะคะคือ ก็ว่าลำบาก
ถ้าจะบอกว่าผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่น ทำคนเดียวเลย เกี่ยวข้องคนเดียวเลย อืม
ไม่มีใครรับรู้เลยพากันไปเองชอบพอกัน
อันนี้มันภาพมันไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่
แต่เชื่อมโยงได้จริงไหมดิฉันไม่ทราบ

เพราะว่าล่าสุดนี้ที่เพิ่งจะเข้าไปก็คือโมเดลลิ่งที่รับงาน
ให้ลาลาเบลไปที่บ้านหลังนั้นเพิ่งจะเข้าไปตอนทุ่มเสร็จค่ะ

ให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างละเอียดยิบเช่นเดียวกัน
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป